เพราะคนเนี่ยไม่กล้าไปหากันก็ต้องส่งของหากันใช่ไหมคะ
ไปดูชีวิตของหนุ่มปรายศนีย์บ้านนอก

บ้าน มากันเป็นฝูง ไล่ตามกันเป็นขบวนเลยนะคะ แต่ว่าหนุ่ม
ปรายศนีย์คนนี้ก็ยังอารมณ์ดีนะเร่งเครื่องจักรยานยนต์หนีไปได้ทัน
ธนากรสังแก้วโพสต์ลงในโลกโซเชียลค่ะเขาบอกว่าเนี่ย
เป็นการรีวิวชีวิตบุรุษปรายศนีย์ที่นำจ่ายสิ่งของแต่ละอย่าง
ไม่ธรรมดาเลยนะคะกว่าจะไปถึงมือของผู้รับได้
แต่ละคลิปก็เป็นเรื่องราวน่าทึ่งค่ะไม่มีแค่สุนัขเท่านั้นนะ
ไก่งวงก็มีก็เจอมาแล้วมาล้อมรถเพราะคิดว่า
ถุงผลไม้ที่หนุ่มปรายศนีย์ช่วยชาวสวนซื้อมาเนี่ยเป็นอาหาร
นึกว่าจะมาให้อาหารเนี่ย เจ้าตัวก็โพสต์บอกว่ามันไม่ใช่รถขายผลไม้นะ
นี่มันรถส่งปรายศนีย์ บางครั้งก็มีอุบัติเหตุไม่คาดคิดเหมือนกันค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นไปเหยียบตะปูยางทะลุ ไก่งวงวิ่งตามด้วยนะ
ก็มีรถล้มไม่เป็นท่าก็เจอมาแล้ว
ชาวเน็ตเขาก็เลยมาคอมเมนต์แซวว่านี่แหละชีวิตหนุ่มปรายศนีย์
ต้องมีล้มลุกลุกคลานกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
ชีวิตเปื้อนฝุ่นของบุรุษปรายศนีย์ค่ะ
เอาก็ต้องเห็นใจเขานะช่วงนี้ทำงานหนักนะคะ
สำหรับบุรุษปริศนีย์เนี่ยนะคะอย่างที่คุณจุธารัฐบอกไปช่วงนี้
หลายคนไม่เดินทางหากันค่ะอยากจะส่งของให้กันตลอดเวลานะคะ
ของเล็กน้อยก็ส่งล่าสุดบ้านดิฉันเนี่ยส่งหน้ากากอนามัยมาให้ดิฉัน
ทั้งที่ที่ฉันซื้อได้แต่ด้วยความอยากส่งไงคะก็ต้องส่งมานะคะ
ต้องใช้บริการปรายศนีย์เนี่ยนะคะเอาที่จังหวัดกาลสินค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะที่ปรายศนีย์เขาบอกว่าโอ้โห
อาหารบ้างสมุนไพรบ้างส่งกันให้เต็มไปหมดเลยนะคะ
นี่คือบรรยากาศบริการขนส่งพัสดุที่ที่ทำการปรายศนีย์จังหวัดกาลสิน
คึกคักมากค่ะประชาชนทยอยนำพัสดุสิ่งของมารับบริการบรรจุภัณฑ์และนำส่งอย่างต่อเนื่อง
ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
ทั้งนี้ยังพบว่าวัสดุสิ่งของที่จัดส่งทางปรายศนีย์ช่วงนี้
ที่เด่นเลยค่ะสมุนไพร แน่นอน
ผลไม้สดก็มา ไม่แน่ใจว่า
ไม่แน่ใจว่าอยู่ได้กี่วันแต่เขาก็อยากส่งกันนะคะ
อาหารก็มาส่งสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นในการดำรงชีวิตค่ะ

หัวหน้าฝ่ายรับฝากปรายศนีย์ที่กาลสินบอกว่า
จะเห็นว่ามีประชาชนมาเลือกใช้บริการขนส่งไปรษณีย์มากขึ้นเฉลี่ยนะวันละ ห้าร้อย คนค่ะ
ส่วนมากปลายทางส่งไปพื้นที่เสี่ยงสีแดงเป็นห่วงลูกห่วงหลานแหละนะคะ
ส่งให้ญาติที่ต้องเข้าระบบการกักตัวหรือว่าบางคนป่วยที่โรงพยาบาลสนาม
อกจากนี้เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ปรายศนีย์ไทยเองเนี่ยเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ในหลายพื้นที่นะคะ
อย่างเช่นที่ขอนแก่นที่กาลสินจัดโครงการลดกระหน่ำต่ำกว่าภาวะปกติ
ตั้งแต่ซองจดหมายกล่องบรรจุพันธุ์
โดยเฉพาะค่าส่งผลไม้ตามฤดูการผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
ข้าวกล้าพันต้นไม้ ลดราคาฝากส่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มสามสิบ เอ่อ เริ่มแล้วนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เขาก็ปรับตัวไงพยายามช่วยเหลือ
ชนเพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้ส่งเมื่อเมื่อสักครู่นี้เห็นพริก ส่งพริกส่งกันบ่อย ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดก็ไป
ก็เลยลดค่าส่งให้ละกันนะคะ